ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโดย Royal House.
สร้างบ้านด้วยสมอง เอ แอนด์ ดับเบิลยู
สเตอรอง สวัสดีครับ ค่ะ
ผมกับคุณมิ้นวันนี้มาที่สถานีขนส่งหมอชิด

คุณมิ้นเมื่อวานคุณทำไมไม่ไปหัวลำโพง

คุณจะเจอสภาพมีทั้งสองอย่าง

สถานีที่ขบวนรถไฟชั้นหนึ่งชั้นสอง

ประตูอัตโนมัติกดเปิดปิดได้

ผมอยากจะให้ ผู้ชมไทยรัฐทีวีไปดูชั้นสาม
ไปดูรถไฟชั้นสามเมื่อวานนี้สถาน ขบวนนี้กำลังจะไปที่ จังหวัดหนองคาย นะครับ อ่า
ขึ้นไปคุณจะเห็นสภาพของรถไฟที่ไม่ได้พัฒนามาผมว่ามันเหมือนกับสามสิบปีที่แล้วยังไงอย่างนั้นนะ

ใช่ผมอยากจะเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าชั้นชั้นหนึ่งชั้นสองเป็นอย่างไร
แน่นอนแล้วครับชั้นหนึ่งชั้นสองเขาก็มีเบาะห้องน้ำสะอาดมีแอร์เย็น
แต่ว่าพี่น้องประชาชนผมเนี่ยเขาใช้บริการชั้นสามกันเสียเป็นส่วนมาก
ดังนั้นถ้าขึ้นไปชั้นศาลจะเห็นสภาพเป็นยังไงครับ
ก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันว่าชั้นสามสภาพเป็นอย่างไร
จะได้เห็นและการรถไฟได้พัฒนาหรือเปล่า
ก็ให้ดูแล้วครับให้ดูเป็นตัวอย่าง
เดี๋ยวจะหาว่าผมเนี่ย โชว์แต่ชั้นหนึ่งชั้นสอง
เดี๋ยวหาว่าเออให้เห็นเลยว่าสภาพเป็นยังไง
คุณมิ้นถ้าคุณได้เห็นเนี่ยแล้วคุณจะมอง
คุณจะเข้าใจแล้วครับว่าโอ้โห ความจนนี่มันน่ากลัวนะ
คำนี้เคยได้ยินบ่อยแต่นี่คือจะมาให้เห็นเป็นภาพใช่ไหมคะ
ให้เห็นเป็นภาพเลยให้ขึ้นไปดู
ให้คุณเปรียบเทียบระหว่างชั้นหนึ่งกับชั้นสามเป็นอย่างไร
ให้เห็นสภาพความแตกต่างของการรถไฟระหว่างชั้น
ซึ่งมีสภาพเบาะเป็นยังไงสภาพคนเดินทางเป็นยังไง
ก็น่าจะเข้าใจแล้วครับพี่น้องผมเนี่ย
ไม่มีทางเลือก ถูกไหมครับเมื่อไม่มีทางเลือกแล้วเนี่ยอืม
เขาก็ต้องใช้บริการเขาไม่มีทางจะไปเลือก

ก็ต้องใช้บริการรถไฟชั้นสามแล้วครับ
ส่วนรถไฟชั้นสามเป็นยังไงก็ลองชมเอาแล้วกันนะครับ

ครับขณะนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟ หัวลำโพง
ผมกับพี่น้องประชาชนในบริเวณนี้
กำลังรอรถไฟ

ไปดูซิขบวนไปหนองคายกันขบวนนี้ใช่ไหม อะไปดูซิขบวนไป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

เดี๋ยวผมมา มามามา

Action เลย นี่ก็ไปหนองคายใช่ไหม นี่เขาเรียกว่า โอเค ครับ

มาเลยมาเลยขออนุญาตขออนุญาต อะ มาเลย

มาเลย ไปไปจอดอุดรหรือเปล่าคะ ไปอุดรหรือเปล่านี่ไปหนองคาย เอ้แล้วมัน ไม่ใช่อุดรเหรอ

มาเลย มามามามา

นี่คือประชาชนคนไทยที่จะไป
นี่ชั้นสามนะครับเมื่อกี้ไปชั้นหนึ่ง
เราชั้นสามเรามาดูชีวิตของคนเดินทางหาเช้ากินค่ำแล้วครับ
ก็ต้องมารถไฟกระบวนนี้ชั้นสามครับ

ไปหาหาที่นั่งเหรอมามามาไปเลยลูกไป ระวังระวังระวัง
เรามาดูชั้นสามแล้วเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวเราไปดูขบวนการกันต่อในรายการ ตอนนี้รายการกำลังจะเข้าแล้ว โอเคอ่าจะจบแล้วอะ เอาเลย อะอยู่ตรงนี้อันนี้คือขบวนชั้นสามที่

เดินทางไปไหนหนองคายใช่ไหมหนองคายครับ
เดินทางไปหนองคาย ลองดูสิครับ
ว่ากระบวนรถไฟชั้นสามเนี่ยของพี่

เดินทางโดยรถไฟไปรถไฟเพราะอะไรชอบ ชอบ ชอบไหม ประหยัด ประหยัดประหยัด
ประหยัดนะมีพี่น้องตอบว่าประหยัดอะไร ปลอดภัยครับปลอด ใช่ใช่หัวหน้าป่ะ
รถไฟเพราะอะไรสะดวก สะดวกนะครับราคาไม่แพง
โอเคสรุปแล้วครับก็คือพี่น้องประชาชนใช้
ขบวนรถไฟเดินทางกลับมาตร
จังหวัดไปหาใคร ไปหาใคร ไปหาครอบครัวทำงานอยู่กรุงเทพแวะไปหา
ลูกบ้างไปหาพ่อแม่ไป รดน้ำดำหัว อะเห็นไหมคุณมิ้น ไม่
เคยต้องยอมรับว่าเคยเห็นเวลาขับรถแล้วรถไฟ
วิ่งผ่านที่จะเป็นรถไฟแบบไม่ได้มีแอ
แต่ว่าไม่เคยเห็นแบบข้างในจริง

สามพี่น้องผมนั่งแย่แออัดยัด
เยียดเบียดกันเสียดกันทุกอย่างนะครับ และผมวันนี้แหละ
ก็จะพาให้คุณวิมาดูที่พี่น้องประชาชนที่เขาจะเดินทางกลับภูมิลำเนาต่างจังหวัดวัน

ไปไหนเชียงใหม่ลำปางลำพูนบุรีลำสุยสะเกด

ไปถามดูซิว่าคนขับรถเขาควงเวรหรือเปล่า
เขา ขับกี่ชั่วโมงจะ เหมือนไอ้ นกแอร์ไหม อ๋ ออันนี้สำคัญ
นกแอร์ใช่ไหมนกแอร์ที่คนขับเครื่องบินน่ะ
เขาจะมีลิมิตว่าถ้าเขารอแล้วเวลาเกินเขาเขาขับไม่ได้

เราใช้มาตรฐานเดียวกันไหมกับคนขับรถบัส

เพราะว่าอันนี้เราก็ไม่รู้ไงจะตรวจสอบทุกผู้ประกอบ
ไปถามดูสิประชาชนที่นั่งข้างหลังเนี่ยเขาเป็นยังไง
เขารอตัวไหมเขาซื้อตัวไหมเขาตัวต้องรอไหม

จะไปดูว่าจริงไม่จริงเดี๋ยวจะมาหาว่า
รายการไทยรัฐทีวีตีแสกหน้าผมเนี่ย
ไม่เอาของจริงเราลงพิสูจน์ของจริงกันเลยครับ
สดเลยไป ครับ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
คู่หูเท่าแก่แกร่งเกินพิกัด

ไปสระแก้วเหรอซื้อตั๋วได้นานยัง

จองครับผมก็คือก็คือ

ไปสระแก้ว เดี๋ยวไปดูที่ขึ้นรถตู้ที่ไหน ด้านหลังเนี่ยนะ
ด้านหลังนี่ครับ ด้านหลังตรงนี้ครับผม นะ ไปเดี๋ยวเราไปดูรถตู้กัน อะ
คุณมิ้นไปดูรถตู้กับผมสิรถตู้เดี๋ยวนี้เขาเข้มงวดเหลือเกิน
เข้มมาก ช่วงนี้รถตู้เข้มงวดมากไปดูซิเข้มงวดเพราะอะไร
เพราะมีอุบัติเหตุเยอะ อุบัติเหตุเยอะไม่ว่าเสียชีวิตเยอะ
เสียชีวิตเยอะด้วยไปไปไปไปไปดูสิ สวัสดีครับสวัสดีครับไปไหน ไปเลยนี่ไปเลย ไหนไหนได้ตั๋วยัง ยังไม่ ก็ไปเลยค่ะ
ตั๋วคนนี้ยังไม่ได้ตั๋ว ใช่ค่ะ ไปไหน ร้อยเอ็ดค่ะ
พันทัวร์ตรงไหนคะไปซื้อตรงไหน
ศาลใช่ไหมคะ น่าจะขึ้นชั้นสามค่ะ ชั้นสาม ไปหน้าได้ตั๋วแล้ว
ถามสิคนนี้ได้ไปน่าน
เพิ่งซื้อวันนี้ ราคาราคาปกติ ปกติค่ะ โอเค

นี่คนมารอเยอะมากนี่จริงมิ้นลองมาเดินดูสำรวจนะคุณชุวิต

คน เยอะมาก เห็นไหมคนเยอะไหม
เยอะทุกที่เยอะทุกที่เลย
จริงนะรู้ว่าคนเยอะก็เติมเก้าอี้เขาหน่อย
ช่วงนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าคนมาเยอะก็ต้องให้เขายืนให้เขานั่งตามพื้น เอาเก้าอี้นะเก้าอี้แบบงาน มันไม่มีที่
ได้แล้วจ้ะได้แล้ว ไป ขึ้นรถ
คือตรงนี้คือโซนรอขึ้นรถนี่ไง คุยเขาหน่อย

นี่คนขับได้ขับต้องขับนี่เที่ยวเดียวไหมคะหรือยังไง ก็อย่างนี้ผมขับของสี

อุตรดิตถ์ ครับผม อุตรดิตถ์ อุตรดิตถ์

โมงใช่ไหม ก็เขาไม่เกินสี่ชั่วโมงครับ อ้าวไม่เกินเหรอ สี่ ชั่วโมงแล้วเราต้องทำยัง ไงต้องขับยังไงให้มันอยู่ในกฎเกณฑ์นะคะ ก็

ไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม แล้วนั่ง

ไม่มีแอลกอฮอล์มีสมุดอะไรสุขภาพรถ

ผมออกสิบแปดห้าสิบเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนประมาณ

เขาจะมีเขียนไว้อันนี้คือสมุดคู่มือประจำรถ

เช็คเวลาว่าคนขับคนนี้ขับเวลากี่โมงถึงกี่โมง

นะโอเคไหนขอดูรถหน่อยได้ไหม

ไหน อ๋อเดี๋ยว
มีคนมีคนอยู่ข้างในแล้ว

ตพรเอามีใครไปที่อุตรดิตถ์บ้าง เอายกมืออุตรดิตถ์หน่อย ไปอุตรดิตถ์เหรอที่ที่ไปยกมือไปไหน นี่เข็ม

เรียบร้อย มีเข็มขัดเรียบร้อย เรียบร้อย อ๋อนี่ไง ทุกคน

สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อ๋ออันนี้รถยัง

ขึ้นมาไม่ครบ อะไปไหนอะ อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์กลับบ้านใช่ไหม ไปเยี่ยมบ้าน ไปหาพ่อหาแม่ ทำงานอยู่กรุงเทพ ไปไปเที่ยวบ้านกี่วัน ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ กลับมาที่สิบห้า
ไปอุตรดิตถ์ กลับบ้าน
อันนี้ก็กลับบ้าน โอเค

ตั๋วก็ยังมีอยู่คนก็ยังไม่เยอะ

ไปค่ะถือว่าคันนี้เรียบร้อยนะทุกคน
สวมเข็มขัดนิรภัยครบเลย

เอาพักก่อนโอเคโอเคไป

ยบร้อยดี ที่มีปัญหาพวกตั๋วถูก

เขาแบ่งโซนกันเหรอคะ อ๋อ แบ่งโซนครับ

และอันนี้คือคนที่นั่งรอคือ

นะอู้

อ๋อนี่ไปพิศนุโลกสุโขทัย

เอาไปไหนอะ
ไปพิศนุโลกแล้วได้ตั๋วหรือยัง

ตั๋วแล้วเนี่ยตั๋วแล้วได้ตั๋วแล้วพิศนุโลก
พิษณุโลกใช่ไหมโอเค อ๋อนี่

ได้ตั๋วแล้วนะ ได้ตั๋วกันหมดแล้ว อ๋อ

ตรงนี้แน่นกว่าตรงนู้นนี่คุณชูวิทย์
คนเยอะกว่าอีกอะ โอ้โห
อ๋อ นี่ไงไปเชียงใหม่ขึ้นเหนือ

ตรงสี่สามครับ อ๋อนี่เท่าไหร่เนี่ย
สี่ร้อย ไอ้ชุมแพสี่ร้อยขึ้นตอนกี่โมง
ตรงนี้น่าจะได้ตั๋วหมดแล้วมั้งคะรอขึ้นรถ

ช่องสี่สามใช่ไหม ไป ครับ

ไปไปไปไป นี่ไปดูคันนี้หน่อย เราจะขึ้นคันนี้ใช่ไหมคะ อ่าอ่าไป
คุณผู้ชมตามมาดู นี่ตะลุยรถทัวร์ทุกคันเลย
อันนี้ไปไหนอะคันนี้ ไปอุบลแต่วันนี้ไปชนะค่ะ ครับอยู่ไหน
ไปอุบลนี่ไงคนขับ
คนขับอยู่ไหนอะ คนขับไปไหนแล้ว
คนขับยังไม่มา คุณตะเล็ก ทุกคน อันนี้
อ๋อ

อ๋อนี่ตอนแรกไม่รู้ว่ามีแต่รถบัสรถทัวร์
คือรถตู้ก็จะถูกลงมาอีกใช่ไหมคะ?

นี่นี่นี่

สวัสดีค่ะ
นั่งนั่ง นั่งนั่งนี่เลยค่ะ เดี๋ยวไปนั่งข้างนี้ อ่า อะนั่งนั่ง
เอาทำไมอะนั่งก่อน
เร็วมานี่ ขายตั๋ว ขายตั๋ว ขายตั๋ว มานี่มานี่มานั่งกับผมก่อน นั่งก่อน นั่งก่อน มานั่งก่อนขายตั๋วนี่แหละผมจะขายเงินอยู่ นี่ไง

เดี๋ยวนะคะ
จะจะ จะซื้อ
ตั๋วปะคะ เทพสถิต เทพสถิตแล้วไปที่ไหนอีก ไม่ไม่เทพสถิตอย่างเดียว
ที่สิบเดียวแล้วเขากำหนดให้เดี๋ยวนี้รถตู้เนี่ยสิบห้าที่นั่งเหลือสิบสามที่นั่ง

สามใช่ไหมเงินหดดิ เงินก็หดลงสองที่นี่คุณคนขับเปล่า?

ไปเทพสถิตเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่

สาม สาม หก สองพันหกร้อยบาท ได้ไหมสองพัน ครับ
สองพันเก้าดิได้สิบสามคนไง ค่าคนขับไปหกร้อยค่าแก๊สอีกหกร้อย ไม่ใช่
ไม่ใช่เดี๋ยวถามก่อนว่าสิบสามคนใช่ไหม
คนละสองร้อย สองพันหก คนละสองร้อย สองพันหก อ่าสอง
หกร้อย ได้หกร้อยบาทอะแล้วค่าค่าแก๊สอะ
ค่าแก๊ส ห้า ร้อย ห้าร้อยกว่าบาท หกร้อย ครับค่าแก๊สอีก หกร้อยอ่าห้าร้อยหรือหกร้อยพัน
ต้องติดเข็มขัดมีเข็มขัดหมดหรือยัง มีหมดแล้วครับ
แต่ทีนี้ คือคือไปกลับไม่เกินหกร้อย แล้ว ไปกลับไม่เกินหกร้อยอ่าแต่ที่สองร้อยห้าสิบแล้ว จี พี เอส มีไหม

นี่ขับรถควงหรือเปล่าเนี่ยขับรถหลายเที่ยวเปล่า

วันละรอบฮะ วันละรอบใช่ไหมไป

พรุ่งนี้นี่ผมรู้สึกคิวสามมั้งเนี่ย

คันไหนคะ

ที่เลยเร็วเร็ว ไปไปไปกลับกลับพี่กลับ
อันนี้ไงเทพสถิต เดี๋ยวนะบอกอย่าเปิดคันผม

อันนี้ยัง คนเดียวเต็มครับ อ่าตาพง มานี่มานี่มา นี่นี่นี่
เขาเรียบร้อยแล้ว นี่ที่นั่ง รถตะพง ครับ เดียวครับผม ไหนไหนไหน อ๋อเอาออกด้วยเหรอคะ

รูรูนั้นเหรอคะฉุกเฉินพอใช่ไหมน่ะ

อ๋อ ได้แล้วครับ
มีอะไรใช่ไหม อ่า

ส่วนเราลงทางปกติค่ะ

แน่ เห็นไหมมานี่มานี่นี่

กระทั่งขาดทุนไปสองที่นั่งเพราะว่าเอาความปลอดภัยของผู้โดยสาร

อยากได้การช่วยเหลืออะไรไหมคะ
ก็อยากได้ให้มันได้สิบสี่ที่นั่งเหมือนเดิมครับ

ไปที่นั่งเดียวเองหยวนน่ะมันเรื่องสำคัญ
รัฐบาลลุงตู่เขาก็โอเคแล้วนะยอมผ่อนผันเรื่องอื่นแล้ว
เรื่องรถตู้เนี่ยต้องเข้าใจว่าปีที่แล้วเนี่ย

รถตู้เนี่ยนะปีที่แล้วมีอุบัติเหตุเยอะ

เคครับวันนี้โอเคแล้วเรียบร้อย
แล้วก็เห็นทั้งรถตู้รถทัวร์นะคุณผู้ชม
เอาล่ะ คุณผู้ชมเราพักกันครู่หนึ่งก่อน
เดี๋ยวช่วงหน้าไปไหนห้ามพลาดนะคะตามมาดูกันต่อ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวน ชูวิทย์ตีแสกหน้า

คุณมิ้นนั่งนี่นะเหมือนกับพี่น้องประชาชนผม

พี่น้องประชาชนเหล่านี้เขากำลังเตรียมตัว
ไม่รู้ได้มีได้ตั๋วบ้างไม่ได้ตั๋วบ้างได้ตั๋วยัง

เดี๋ยวผมจะพาคุณมิ้นผมดูแล้วทางคุณมิ้นนั่งแต่เครื่องบินใช่ไหม
เคยนั่งรถทัวร์ทีนึงแต่ไปใกล้ๆไปเสม็ด

นั่นน่ะสิฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดู

เมื่อวานคุณไม่มาผมให้ดูรถไฟแล้วนะ

เมื่อกี้รถบัสดูไปแล้วคันหนึ่งจะให้ดูอีกคันหนึ่ง

พี่น้องที่เขาเดินทางกลับอีสานเขาก็ใช้รถบัตรแหละครับ

โอเคคุณไม่เคยไปดูเดี๋ยวผมจะ พาคุณไปดูอะ ไป ไม่ เคยอะ ไปคุณ
ผู้ชม ไปดูพร้อมๆกัน

บุรีรัมย์บุรีรัมย์บุรีรัมย์บุรีรัมย์โอเค
บ้านกวดไปบ้านกวดหรือเปล่า?

ไปไปไปนั่นแหละอ้าวเขามีบ่อนเปิดใหม่ที่ไอ้นั่นนะอะไรนะ อะไร

อันนี้เราอุ๊ยทำไมรถคันนี้ดูดูเท่จัง
โอเคเฮ้ยรถคันนี้ใหม่นะวะเจ๋งเลย รถใหม่ เลย ฮะรถเสริมเหรอ รถเสริมสามศูนย์ โอเค แล้วคุณไม่ได้ ตีรถเปล่ากลับเหรอ เออรถใหม่จังเลย อันนี้คือรถเสริม เสริมครับ ใช่ครับ รถเสริม อ๋อ ขายเท่าไหร่อ่าผม
เป็นพนักงานรถเสริมครับ ฮะโอเค นี่รถเสริม ตั๋วนี่ขาย
เท่าไหร่อะ ตัวนี่มันไปถึงรถ

เอ้ยถึงช่องแม็กครับ ครับ ช่องแม็ก ไปที่ช่องแม็ก
ใช่ครับ ช่องแม็ก โอ้โหกี่ชั่วโมง

ทางเป็นวันอะ เออเป็นวันนะอะไรไม่ใช่เหรอ อันนี้เขาไป ขยับขึ้นหน้าเลย ไม่ใช่คันนี้นะ
ใครขึ้นคันนี้บ้างอะ อ๋อนี่นี่นี่คันหลัก
อุบล อันนี้ไปอุบลช่องแม็ก อันนี้พี่น้องอ่าพี่น้องที่จะเดินทางกลับ
ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะอดทนหน่อยนะเดี๋ยวจะได้กลับกันแล้ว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
อุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอุบลอ

ใช่ไหมคะ แต่อันนี้คือรถที่เป็น
พนักงานอยู่ไหนอะ ไม่มีพนักงานไม่มีประตูกลางประตูกลางไป อ๋อนู่นไง โถคนไม่ค่อยขึ้นรถทัวร์ นี่

อ๋อ สุวรรณภูมินี่ไปไหน สุวรรณหมดเนี่ย สุวรรณภูมิครับ ครับผม ไปไหนนะคะ สุวรรณภูมิ ไปสุวรรณภูมิ ไปคันนี้ไปสุ
วรรณภูมิ คราวนี้ไปสุวรรณภูมิ อ่า

อำเภอสุวรรณภูมิครับ ครับจังหวัดร้อย
เอ็ดครับ คุณชูวิ
ก็เล่นมุก เสียงหน่อย ช่วยหน่อยมีเสียงวิทยุหน่อย นี่

บ้านจานหรือเปล่า ไม่ใช่ธวัชบุรีบ้านจานไม่ใช่ บ้านหนองตอกแป้นนี่ครับ พี่น้องผมกำลังเดินทางกลับร้อยเอ็ดทำงานอยู่ที่นี่เหรอ ไม่ใช่ครับ อยู่บ้านหนองตอกแป้นครับ

ทำงานนครปฐมนี่มาซื้อตั๋วนานหรือยัง

เวลาออกกี่โมง สอง

เขามีกฎสองสองมือนะอ้าว
บอกหน่อยสองมือแล้วเข็มของเข็มขัดมีหมด

รถร่วมนะโอเควิ่งไปที่ร้อยเอ็ด

วิ่งหกชั่วโมงครับ

คืออย่างนี้ครับในระหว่างนี้คุณมิ้นคงเข้าใจว่า

การเดินทางของพี่น้องในช่วงนี้ก็อย่างว่าล่ะครับ
ช่วงสงกรานนะครับคนเดินทางก็เยอะนะครับ

ในช่วงนี้คันใกล้ๆนี่ไปร้อยเอ็ดไปที่ไหนอีก

สวัสดีครับทุกคน มามามามา

ทุกคนคาดเข็มขัดนิรภัยกันเกือบทุกคนเลยนะคะ

พระราชบัญญัติการจราจรอย่างเคร่งครัดจริง
จริงเดี๋ยวให้คุณชุวิตอยู่กับแฟนคลับ

จริงๆแอบอยากไปดูรถเสริมเหมือนกันนะคุณผู้ชม

ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่ไม่ค่อยได้เห็น

ถ้าเห็นจริงๆก็คือตามที่อ่านข่าวปกติเนี่ยค่ะ
แต่ลงมาเจอแบบนี้ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ลงมาได้เจอได้เห็นจริงๆนะว่า
เวลาคนเดินทางกลับในช่วงเทศกาลเนี่ย

แย่งกันซื้อตัวแย่งกันทำหลายอย่าง
แล้วก็ต้องมาเนี่ยอดลนทนรอที่จะเดินทางกลับบ้านไปเยี่ยมครอบครัว

ไปดูคันไหนต่อดูว่าเสริมไหมเออไม่อยากดูมากเลยอะ

มิ้นมา เดี๋ยวหลบ ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยถ่าย อะ อะตรงนี้นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่
ขอลองนั่งหน่อย เออเยี่ยหน่อย

รถเสริมต่างในช่วงที่สงกรานเนี่ยหรือช่วงที่ผู้ชาชนเดินทางเยอะ

ครับแล้วรถตู้เขาก็มีระเบียบอยู่แล้วว่าห้ามเดินทางไปกลับเกินหกร้อยกิโล
ต้องติดเพราะว่าต้องควบคุมความเร็วไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

ใช่ค่ะ เมื่อกี้คนขับเขาก็ร้องบอกโอ้โหลดไปที่นั่งนึงได้สองร้อยลดลงไป
ใช่เงินหายไปแต่ว่าก็จำเป็นใช่ความปลอดภัยนะ
มีความปลอดภัยเพราะรถตู้นี้เกิดอุบัติเหตุสูง อ่า

เข้มงวดมากกับรถตู้แต่จริงๆแล้วเนี่ยล่าสุดรถเสริมเพิ่งมีประเด็นนะคุณชูวิทย์
ว่า ขายตั๋วเกิน ราคา ขายตั๋วเกินราคา เพิ่งจะโดนจับไปหนึ่งที่เอง
หนูมานี่สิ มานี่มานี่เอาคนที่นั่งมานี่เร็วเร็วเร็ว อยากรู้ว่าซื้อตั๋วเท่าไหร่
ไม่ต้องควักกระเป๋าอะไรนั่งนี่นั่งนี่ มามามาจะกลับที่ไหน อุบล อะมามามา
อุบลบ้านอยู่ไหนตะการพืชผลวารินชำราบโขงเจียม ฮะ อยู่ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้าย
อยู่ฝั่งซ้ายโอเคอยู่ฝั่งซ้ายแล้วซื้อตัวมาเท่าไหร่ หกร้อย
คนนี้คนนี้เป็นคนขายเหรอไอ้คนนี้มาคนซื้อเหรอไปด้วยกัน
เอามานี่มานี่มาพี่สาวมามามาเนี่ยข้างหลังนี่อะไรมาเลย
เนี่ยคนขายมานี่ไอ้คนซื้อมานี่มามานั่งนี่เลยอ่ามานั่งนี่เลย
นั่นแหละอ่านั่งนี่อะมาซื้อตั๋วมาเท่าไหร่ หกร้อย หกร้อยหกสิบค่ะ ต่อคนใช่ไหมคะ?
หกร้อยหกสิบ ปกติซื้ออยู่ราคาเท่าไหร่คะ ปกติก็ประมาณห้าร้อยกว่าบาท
ก็นี่แพงขึ้นมา เกือบ เกือบร้อยหนึ่งใช่ไหม แพงขึ้นมา หนึ่งร้อย จ้ะ
คือเรื่องนี้ทางรถเสริมเขาบอกว่าเขาขอเพราะว่าเขาวิ่งได้แค่รอบเดียว
คือเขาไม่สามารถวิ่งจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพได้คือต้องตีรถเปล่ากลับ
เข้าใจแล้วหมายความว่าเขาขับจากกรุงเทพไป แล้วก็ต้องขับรถเปล่ากลับมา ใช่ ใช่
ไม่สามารถรับผู้โดยสารกลับมาได้ ค่าโดยสารเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยบาท
ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยไม่เกินนี้เขาบอก ยอมรับไหม ยอมรับค่ะ โซนนี้ห้ามนั่งนะ
โซนนี้เขาไม่ได้ให้นั่ง อ๋อไม่ได้ขายตั๋วตรงนี้
เอาไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเข้าใจไม่ต้องกลัวหรอก เข้าใจเข้าใจ
อันนี้นั่งคุยนั่งคุย เอออ่าแล้วยังไง จ่ายได้นะเพิ่มขึ้นอีกร้อยบาท
จ่ายได้ค่ะ ยอม ประมาณสามโมงกว่า โอเคแล้วซื้อตั๋วมาตอนไหนเนี่ย สามโมงกว่า
วันนี้โอเคก็แสดงว่ามาสามโมงกว่าวันนี้ก็มีปีที่แล้วกลับบ้านหรือเปล่า
ไม่ได้กลับ ปีที่แล้วไม่ได้กลับอ่าแล้วช่วงอื่นมีกลับไหมปีใหม่มีกลับไหม
กลับค่ะ ปีใหม่กลับแล้วซื้อตั๋วราคาแพงอย่างนี้ไหม เปล่าค่ะกลับกับเจ๊เจ๊พากลับ
โอเคก็เพิ่งกลับรถทัวร์ครั้งนี้แหละ จ้ะ นะเดินทางกลับกันกี่คน สองคนกับน้องค่ะ
สองคนกับน้องโอเคจะอยู่สักอาทิตย์หนึ่งใช่ไหม โอเคแล้วก็กลับมาใหม่ ค่ะ
ทำงานกรุงเทพค่ะโอเคเอ่อท่านผู้ชมครับผมกับคุณมิ้นเนี่ย
ก็พาสำรวจตรวจสอบนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ขาย
ไม่ได้ ไม่ได้เป็นที่ขายตั๋วแล้วไม่ได้ให้นั่ง เราจู่ๆเรามาแล้วครับ
เราไม่ไปวางแผนหรอกครับไม่มีการไปเตรียมกันก่อนไม่มี
เรารายการตีแสกหน้าผมกับคุณมิ้นเดินพวดพลาดพวดพลาด
ไปดูรถตู้ไปดูรถบัตรไปดูชั้นหนึ่งชั้นสองก็เห็นแล้วนะฮะ อืม
ว่าสภาพเป็นยังไง ท่านผู้ชมก็พึงพอใจอยากจะกลับ ใช่ค่ะ
ไปเที่ยวบ้านนะในช่วงสงกรานก็กลับได้นะครับเพราะว่า
เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยรถที่ให้บริการมันไม่พอจริง
ว่าวันนี้คุณชูวิทย์พาทั้งมิ้นเอง แล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยตะลุย
ทั้งที่หมอชิดหลายคนรู้จักเป็นอย่างดีอยู่
หลายคนยังไม่เคยเห็นวันนี้ คนไทยได้ตาสว่างกันนะคะว่า
วิถีชีวิตคนไทยเวลาเดินทางกลับบ้านช่วงเทศกาลเนี่ยบางทีมันลำบาก
มันต้องอดทนมันต้องทนร้อนทนแย่งกันซื้อทนรอจริงกว่าจะได้กลับบ้านไปเจอครอบครัว
ครับนี่สองสองสองคนนี้เป็นตัวอย่างครับเป็น ตัวอย่างของการที่จะกลับมานะครับอืม
มาโชว์หน่อยนะครับแล้วผมก็ขอให้เป็นตัวแทนนะครับ
เดินทางโดยสวัสดิภาพกลับไปหาครอบครัวได้เป็นพี่น้องชาวอีสานของผม
เป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีดังนั้นพี่น้องครับ จะเดินทางกลับบ้านในช่วงนี้มาได้เลยนะครับ
แล้วก็ทางราชการก็ ช่วงปีนี้เขาเข้มงวดพอสมควร นะครับ
ขออย่างเดียวไอ้เก้าอี้เนี่ยช่วยเสริมหน่อยได้ไหมว่าไม่ห่วงอะไรเอาเก้าอี้พลาสติกมาให้ มานั่งที่นั่ง
พื้นนั่งอะไรเต็มไปหมดในช่วงสงกรานเนี่ยหรือช่วงปีใหม่ก็เอาเก้าอี้มาเสริมสักสองสามร้อยตัว
ถ้าทำได้เนี่ยผมว่าก็ หมอชิดก็ได้ปรับปรุงกันมากขึ้นแล้วครับ
คุณผู้ชมชูวิทย์เอาเรื่องเอาเรื่องจริงนะคะ
ตีแสกหน้าแอทไทยรัฐทีวียังคงส่งมาได้
วันนี้ถือว่าเราได้เห็นถึงความร่วมมือทั้งผู้ประกอบการคนขับรถบัสรวมถึงผู้โดยสารด้วยที่ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด
เพื่อทุกคนจะได้เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยแล้วก็เดินทางกลับมาทำงานได้อย่างปลอดภัยด้วย
งกรานนี้เราก็หวังใจนะคะว่ายอดอุบัติเหตุและผู้เสียชีวิตน่าจะมีน้อยลงจากความร่วมมือของทุกฝ่าย
วันนี้ถือว่าเรามาตะลุยกัน ซึ่งซึ่งหน้าตีแสกหน้ากันที่หมอชิดเลย

พักก่อนสิ ไม่ไหว พักก่อน

พี่น้องก็ไปเที่ยวแล้ว

ชูวิทย์อยู่เฝ้ากรุงเทพให้นะ
แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับ

วันนี้หมดเวลาของตีแสกหน้าแล้วลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า